ไปดูเรื่องราวของน้องทิมบ้างค่ะเป็นนักเรียนชั้นม หกโรงเรียนสามัคคีศึกษาจังหวัดตรัง
คนนี้เรียนดีมากแต่ยากจนนะคะแล้วก็กัดฟันสู้จนสอบติดแพทย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้อืม
เขาต่อสู้ชีวิตมาเนี่ยยายเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งครอบครัวก็ไม่มีเงินรักษา
เขาเลยฝันว่าอยากเป็นหมอช่วยผู้ป่วยผู้ยากไร้นี่เป็นความฝันของน้องนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปที่ตำบลนาวงที่ห้วยยอดจังหวัดตรัง
พบกับนายดวงเกียรติทรัพย์ส่งหรือน้องทิมคนนี้อายุ สิบแปด ปีค่ะ
นักเรียนชั้นม หก ของโรงเรียนสามัคคีศึกษา เพิ่งจะสอบติดคณะแพทยศาสตร์
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลานะคะ ประกาศไปเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
แน่นอนว่าข่าวนี้ข่าวดีก็สร้างความดีใจเป็นอย่างมาก
เพราะว่าน้องทิมก็เรียนดีสอบได้ที่หนึ่งมาตลอด
และยังเป็นนักเรียนคนแรกของการก่อตั้งโรงเรียนสามัคคีศึกษา
ที่สอบติดคณะแพทยศาสตร์ได้ในรอบเกือบสี่สิบปีด้วย
แต่ชีวิตน้องเขาน่าสงสารค่ะเขาเสียคุณพ่อไปตั้งแต่สองขวบ
แม่ก็ยังเป็นผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำจังหวัดตรัง
น้องทิมเลยมาอยู่กับในเปลื้อมทรัพย์ส่งวัยหกสิบแปดปีน้องชายของปู่
ซึ่งน้องทิมก็เรียกแทนว่าพ่ออาชีพก็คือรับจ้างกรีดยางพารา
รายได้ไม่เกินวันละสี่ร้อยบาทก็ถือว่าต้องอดมื้อกินมื้อ
เพื่อให้มีเงินเก็บใช้เป็นทุนการศึกษานะคะ
สาเหตุที่เรียนหมอเพราะว่ายายเขาเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง
ครอบครัวไม่มีเงินรักษา ก็เลยบอกว่าถ้าตัวเองได้เป็นหมอจะเปิดคลินิกเล็ก ๆ ที่บ้านเกิด แล้วก็จะรักษาคนที่ยากไร้นะคะ
ตอนนี้ก็คิดว่าจะกู้ยืมเงินกยศหางานทำระหว่างเรียนจะได้ไม่ตกเป็นภาระของใครค่ะ

ยายเขาเป็นมะเร็งอะครับก็ด้วยความที่ว่าเราไม่รู้จะช่วยเขายังไง
ตอนนั้นก็รู้สึกสงสารยายมากเลยครับแต่ว่า ก็ตั้งใจว่าเอออยากจะเรียนแพทย์เพราะว่าเนี่ยครับมาช่วยเหลือคนที่ว่า ระดับเดียวกับเรา
ปัญหาเรื่องการส่งเสีย บอกตรงๆว่ามันมีทั้งบวกทั้งลบตอนที่หลานสอบแพทย์ได้ ก็ ดีใจแต่ว่า มันมาเครียดเรื่องจุดที่ว่า อย่างฐานะอย่างเราเนี่ยจะเอาทุนที่ไหนไปเรียนแพทย์
จะพูดกับเด็กก็ไม่กล้ากลัวเด็กเสียความรู้สึก ก็ตกประมาณ ค่าใช้จ่ายส่วนนอกก็ประมาณปีละสองแสนอ่าสี่แสนครับ
ของการเป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ยน่าจะอยู่ที่ราวๆเจ็ดแสนกว่าบาทนะคะ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าเขาไม่มีนโยบายที่จะให้นักศึกษา
ที่ไม่มีทุนเรียนต้องลาออกเพราะขาดแคลนทุนทรัพย์แน่นอน